มาดูเหตุนี้ครับเจ้าของสวนปามที่จังหวัดตรังบอกว่าไม่ทน
เพราะว่าเจอหัวขโมยต่อหน้าต่อตาบุกสวนมา
ก็เลยลั่นไกลปืนไปสองนัดซ้อนถูกชายสี่สิบสองปีตายคาสวน
ก่อนจะเข้ามอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนนี่ฮะจุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งตำรวจได้รับแจ้งว่ามีการพบศพของนายสมพงศ์
ไกรเทพอายุสี่สิบสองปีเสียชีวิตคว่ำหน้าจมกองเลือด
เสื้อยืดแขนสั้นสีเทากางเกงขาสั้นรองเท้าบูธนะครับ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดจำนวนสองนัด
เข้าที่ใต้รักแร้ขวาทะลุซ้ายแล้วก็เข้าที่หน้าอกจุดสำคัญนะครับ
เสียชีวิตภายในสวนปาล์มน้ำมันพื้นที่หมู่สี่ตำบลอ่าวตง

ตำรวจสพวังวิเศษประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบ
เรื่องต้นคาดว่านายสมพงศ์น่าจะถูกยิงเสียชีวิตประมาณหกชั่วโมง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาพบศพนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือนายก้องวิทย์เฮ่งศรีป้องอายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งเป็นเจ้าของสวนปาล์มน้ำมันที่เกิดเหตุ

พร้อมกับอาวุธปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
ซึ่งมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย

บอกว่านายสมพงศ์ผู้ก่อเหตุเนี่ย
เข้ามาขโมยทลายปาล์มน้ำมันภายในสวนของผมกลางดึก
แล้วก็เป็นจังหวะที่ผมมาเจอแบบคาหนังคาเขาเลยนะ
ผมก็เลยคว้าอาวุธปืนกระหน่ำยิงครับ
นายสมพงศ์เสียชีวิตเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
กลางดึกเลยคุณเที่ยงคืนกว่า
ซึ่งนายสมพงศ์จริงมีบ้านอยู่ห่างจากสวนปามของผม

ตำรวจสพวังวิเศษคุมตัวนายก้องวิทย

ส่วนนายสมพงศ์ผู้เสียชีวิตตำรวจตรวจสอบประวัติ
พบว่าเคยถูกดำเนินคดีในข้อหายาเสพติด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ล่าสุดทางด้านภูมิกับการสพวังวิเศษ
เปิดเผยคดีความคืบหน้าของคดี
บอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาก็คือนายกล้องวิทย์
ให้การอ้างนะครับว่าช่วงเกิดเหตุเห็นกลุ่มคนสามคน

แต่ทั้งสามคนกลับเดินปรีเข้ามาหาเขา

ก็เลยเอาปืนที่พกมายิงสวนไปสองนัดครับ
เพราะอ้างว่าเห็นหนึ่งในสามคนนี้มีปืนมาด้วย
ทำให้คนกลุ่มนั้นแตกกระเจิงไปนะครับ

ไม่แน่ใจว่าโดนใครเพราะว่ายิงขู่ไป

แล้วก็ตำรวจตามจับกลุ่มตัวเขานะครับ
ก็คลี่คลายคดีได้แล้วนะฮะ